ผ่านสงกรานต์กันมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางพื้นที่เขาก็ยังมี วันไหล ยังมีวัน ไหลใช่

บรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมครับยังมีมานำเสนอนะกับเรื่องของวันสงการที่ผ่านมา
ไปดูกันให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับว่าแต่ละจังหวัดเขาเล่นน้ำสงกรานกันมันขนาดไหนฮะ
พากันมาร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุจากทั้ง สิบสอง หมู่บ้านกว่า หนึ่งร้อย คนครับ
เพื่อเป็นการขอพรในโอกาสเทศกาลปีใหม่ไทย
จากนี้นะครับยังมีการประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ส่งน้ำพระแล้วก็พระพุทธรูป
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลแล้วก็มีกิจกรรม
นี่เลยครับทำบุญส่งน้ำแล้วก็เดินขบวนแห่กันต่อ
ขบวนก็มีแตรวงนะฉีดน้ำฟูฟู

จุดเด่นของงานสงกรานที่นี่นะครับ
เขาก็จะทำการเชิญเชิญใคร
เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำตำบลครับ
มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็ไปนั่งอยู่บนเสลี่ยงแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็แบกไปแล้วก็เฮียเฮียเฮีย

การอัญเชิญขึ้นไปอยู่บนเสลี่ยงแบบนี้น่าจะนึกในใจนะ ว่า
นี่เราเป็นนางแมวหรือเปล่า เอาเรามา มาขอฝนเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย แมวขอฝนอย่างเงี้ยเหรอ
แห่กันอย่างนี้แห่กันอย่างนี้เอ้าคุณผู้ชมครับแห่กันไปแห่กันมา
สุดท้ายก็แห่เข้าไปในวัดแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
แต่บรรยากาศนั้นมันสนุกสนานจริงผมอยากให้เห็นภาพบรรยากาศรวม
บวกกับเพลงบรรยากาศเข้าไปด้วยเอ้ามันจะมันขนาดไหน
ลองไปฟังแล้วก็ลองไปดูกันครับ
มันเป็นงานประเพณีที่เขาทำสืบทอดกันมา
ใช่แล้วแต่ว่าถามผู้ใหญ่ยังคะ
เชิญแล้วอนุญาตขออนุญาตแล้ว

นะยิ่งแรงยิ่งดี
เพื่อเป็นสิริมงคลกับหมู่บ้านกับตำบลของเรา

ข้างในตับไตไส้พุงคงไปกองอยู่ที่เดียวกันหมดแล้ว
ไม่ขนาดนั้นทำเป็นพิธี
เป็นพิธีดีที่เราได้นำเสนอให้คุณผู้ชมเห็นกันไปนะคะ